รับทราบฮฮฮฮ
มาแล้วแก้วตาสัญญาให้ไว้ยังจำ
บุญนี้บาปนำพี่มาไม่เจอนวลนาง
ทั่วถิ่นพนาตามหาหมดทาง
เจ้าทิ้งสัญญาหรือนางพี่อ้างว้างอารมณ์
นางไม้แม่เอ๋ยยายเฉยให้ช้ำวิญญา
นวลน้องไม่มายิ่งพาอุราระบม
หรือเจ้าเขาไพรบังไว้ซ่อนชม
ข้าขอจอมไพรพนม ยอมสิ้นลมบวงสรวงจอมไพร
เทพารักษ์ร่มใสสาขา
อุ้มสมพระนางน้องมาให้ข้าเถิดนา พระไสย

ข้าลังลินจากใจ
ขอหลังไว้ล้างเท้าเทวดา
ขอหนุนตักนางจนสางอรุโน ไทย
ยอมแม้สิ้นใจ เส้นสวงแด่ปวงเทวา
คอยเจ้าแม่เงาไม่เห็นเจ้ามา
พี่นี้มีเพียงน้ำตา ลินหลังลารากไม้ใส งาม
ขอหนุนตักนางจนสางอรุโนไทย ยอมแม้สิ้นใจ เส้นสวงแด่ปวงเทวา
คอยเจ้าแม่เงาไม่เห็นเจ้ามา พี่นี้มีเพียงน้ำตา ลินหลังลารากไม้ไสงาม